ทำให้ดิฉันนึกถึงเรื่องราวดีของป้าอ้วนค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโป่งราชบุรี
คือก็ได้นำนวัตกรรมมาผลิตมาทำเครื่องสระผมเคลื่อนที่

เป็นทั้งเรื่องที่น่ายินดีที่คนทำดี
แล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีที่เรียกว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์
จากนวัตกรรมสิ่งของต่างด้วย
นี่แหละเห็นข้างหลังแว๊บก็คือนางสุพินจันบาง
อายุห้าสิบเก้าปีหรือเขาเรียกกันว่าป้าอ้วนเนี่ยนะ
เป็นพนักงานทำความสะอาดใช่
ประจำอยู่ตึกผู้ป่วยตาหูคอจมูกโรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นี่กำลังให้บริการผู้ป่วยติดเตียงสระผม
บริการซาลอนถึงที่
คือผู้ป่วยที่เขาติดเตียงเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองลำบากอยู่แล้ว
แล้วจะลุกเหินเดินนั่งแล้วจะเข้าห้องน้ำอาบนงอาบน้ำก็ลำบาก

โอ้โหบางคนเป็นเดือนแล้วคุณนึกออกไหมว่ามันจะรำคาญ
มันจะคันหนังศีรษะจะไม่สบายตัวขนาดไหน
ขนาดน้องใบตองไม่สระผมสักวันสองวันก็ลำบากแล้วฮะ

เห็นไหมคะ ถือว่าเป็นคนที่มีจิตอาสาที่ดีมากอืม
คือป้าอ้วนบอกว่าป้าอ้วนเคยป่วยแล้วก็นอนติดเตียง
ประสบอุบัติเหตุเป็นเวลานานกว่าครึ่งเดือนที่ต้องอยู่โรงพยาบาล
ก็ไม่ได้สระผมก็เลยรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้นะคะ
ก็เลยใช้เวลาหลังเลิกงานหรือว่าช่วงวันหยุดเนี่ย
มารับสระผมให้ผู้ป่วยบอกว่ารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ
ที่ได้ทำดีช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ตั้งใจจะทำแบบนี้ไปจนเกษียณนะคะ
หลังจากนั้นคิดว่าจะทำเป็นจิตอาสาอย่างเต็มตัวเลย
กว่าจะไม่มีแรงเพื่อทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วยนะคะ
ซึ่งภาพแบบนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่คนในโรงพยาบาลเห็นจนชินตา

ส่วนรถคันนี้คุณผู้ชมเป็นนวัตกรรมที่ทางตึกผู้ป่วย
ตาหูคอจมูกโรงพยาบาลบ้านโป่งส่งเข้าประกวด

อ้วนก็เลยนำเครื่องมือเหล่านี้แหละมาใช้ให้เกิดประโยชน์
แล้วก็เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยจริง
เครื่องนี้คุณผู้ชมประหยัดน้ำประหยัดเวลา
ทำให้เคลื่อนที่ไปได้ทุกเตียง ทุกโต๊ะทุก ตึกแล้วก็แบบ นั่นน่ะสิ
มีแค่นี้เอง พื้นที่ ประมาณเมตร หนึ่งคือมันสะดวกมากเลยคุณ
มันสามารถสระผมได้ด้วยเครื่องอันเท่านี้
แล้วน้ำล่ะคะมันจะยังไง

ไม่หกมีการเรียกว่าซิล
มีคลุมอย่างเต็มที่เลย
อุปกรณ์ครบเลย คือพกพาง่ายบริการรายหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปจัดการน้ำทิ้งมาบริการไปใหม่นะคะ
เห็นแบบนี้แล้วถ้าบางโรงพยาบาลไม่มีแนะนำให้ติดต่อไปได้นะครับ
หรือเอาไอเดียนี้ไปสร้างสรรค์ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ต้องน่าสนใจมากเลยเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นโอ้โห
เรื่องดีแบบนี้เราก็นำเสนอกันทุกวันทุกเช้าแบบนี้นะครับ